แฟนใครนั่นนิ้งเป็นบ้า
เพียงแค่มองสบตา

แน็กชาลี เขาหล่ออี เออหล่ออีกแล้วเหรอ
แล้วคุณผู้ชมค่ะแล้วเมื่อวานเนี่ยแน็กนะเสิร์ฟลุคหลอกกล้าวใจ

แล้วงานนี้เจอแน็กทั้งทีแต่งลุคหล่อมาแบบนี้อุ้ย
ขยี้ตาดูไว้นะเป็นบุญตาจริง
แซวไม่ได้ค่ะว่าช่วงนี้แน็กหล่อไม่พักหล่อไม่แผ่วเลยนะ
เพราะคุณตั้งแต่มีแฟนเนี่ยมันยังไงเออหล่อเอาใจเก๋ไก่หรือเปล่า
แน็กก็ตอบชัดบอกว่าเออไม่ได้ว่าหล่อเอาใจแฟนนะ
ตอนเจอสภาพปล่อยเซอร์ปล่อยจอย
เก๋ไก่เขาเห็นมาหมดแล้วนะคะ
เพราะว่าอะไรตอนนี้ที่ขยันหล่อเงินล้วนค่ะ

ปลดหนี้ได้เมื่อไหร่แน็กบอกเดี๋ยวจะกลับไปคลุกดินกินทรายเหมือนเดิม

ผมเนี่ย มันหล่อมาตั้งแต่เด็กแล้ว

ไม่ลุกสกปรกครับลุกสกปรกครับ
จนกว่าจะปลดหนี้เสร็จ แต่ถ้าเมื่อไหร่หนี้ผมหมดเนี่ย ผมแม่งจะ ออกไปตามล่าหาแย้หาปลา
ผมจะไปตะคุบตัวเหมือนเดิมนะฮะ
แล้วก็ไปลงน้ำคลองกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม
แต่ว่าเราจะทำงานที่แบบน้อยลงสบายขึ้นแล้วก็จะกินทุกอย่างที่มันขวางหน้าครับผม
ก็ยังคงคีปลุคสไตล์นี้อยู่
ว่าเออเก๊กหล่อเอาใจแฟนก็ทำงานทำมาหากินเนอ
ชีวิตเรามันต้องมีหนี้เป็นการขับเคลื่อนในชีวิตคุณผู้ชมนะ
ส่วนเรื่องโชว์หุ่นซิกพงซิกแพคที่เก๋ไก่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า

แน็กเนี่ยบอกเลยว่าไม่จริงเก๋ไก่เขาไม่เคยว่าแบบนั้น
น่าจะเป็นผู้แซวขำมากกว่าค่ะ